คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องเด็กจมน้ำหน่อยนะคะ
คือสามพี่น้องค่ะน้องแนนวัยสิบห้าปีแล้วก็น้องจำปีจำปาวัยสิบแปดปี
คือฝาแฝดลงไปช่วยน้องวัยสิบห้าปีที่จมน้ำปรากฏว่าทั้งสามคนจมน้ำหายไปนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งตามเร่งค้นหาค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพบแล้วพบเป็นร่างสองรายนะคะ
แล้วก็นอกจากนี้มีพลเมืองดีที่ไปช่วยนะ
ตัวพลเมืองดีเองก็หมดสติเหมือนกัน
ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ

เป็นเด็กจมน้ำแล้วก็ศูนย์หายสามราย
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
อยู่ในหมู่บ้านดาวดึงที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
จริงเกิดช่วงเย็นของเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมา

หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคือตัวของน้องแนนวัยสิบห้าปีเนี่ย
จะลงไปเล่นน้ำเสร็จแล้วลื่นพลัดตกลงไป
จำปีจำปาฝาแฝดวัยสิบแปดปีก็พยายามจะลงไปช่วย
แล้วก็กลายเป็นว่าหายไปกันทั้งสามคนเลยนะคะ
นักประดาน้ำก็ออกค้นหาตลอด
แล้วก็มาหยุดช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เพราะว่าฝนตกหนัก
แล้วพอมาตอนเช้าอะค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะ
ก็ปฏิบัติการค้นหาทั้งสามรายจนเจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีคุณผู้ชมครับ
เจอเป็นร่างของน้องจำปาฝาแฝดเนี่ยนะคะ
ลอยติดกับแพร่ของชาวบ้านก่อนจะถึงน้ำตกไซโยกใหญ่
ประมาณสักสองร้อยเมตรอะค่ะเกือบแปดโมง
เจอน้องจำปาแปดโมงครึ่งเจอน้องแนน
ติดอยู่ที่ต่อหม้อสะพานดาวดึงอยู่ใกล้กับกองอำนวยการช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้ก็ต้องนำร่างของน้องจำปากับน้องแนนเนี่ยนะคะ
ขึ้นมาชนะสูตรก็มีตำรวจจากสพไซโยก
แพทย์เวรจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิยมหาราช
โรมาเนียเขตชนะสูตรแล้วก็นำร่างไปเก็บไว้ก่อน
ตอนนี้แปลว่ายังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนนะคะ
คือน้องจำปีฝาแฝดวัยสิบแปดปีค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่าทั้งหมดเนี่ยลงเล่นน้ำ
น้องแนนพลัดตกลงไปในจุดน้ำลึกแล้วก็จมหายไป
ทั้งสองคนที่เป็นพี่สาวฝาแฝดเนี่ยพยายามจะช่วยน้องสาว
แต่น้ำมันแรงมากอะค่ะก็เลยถูกน้ำซัดหายไป
จังหวะนั้นเพื่อนของคุณแม่ที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยนะ
กับสามีเห็นเหตุการณ์ก็ลงไปช่วย
ปรากฏว่าหมดสติค่ะ ชาวบ้านก็นำตัวเข้าฝั่งนะ ครับ
แล้วมันมีจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจ
นำส่งโรงพยาบาลตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่รอดแล้วค่ะ
ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่จู่เนี่ยนะคะ
ก็มามีสัญญาณชีพอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ

ก็ยังร่วมกันตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือ

ติดตามสถานการณ์แบบนาทีต่อนาทีเลยค่ะ
ดังนั้นเราก็ช่วยกันส่งกำลังใจนะ
ให้ค้นหาน้องจำปีฝาแฝดวัยสิบแปดปีที่ยังสูญหายอยู่ให้เจอด้วยนะคะ